เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมโอ๊ยน้าชาย
น้าชายจะไปเคลียร์ให้หลานที่ร้านเกม
เพราะว่าเขาบอกว่าที่ร้านเกมหลานสาวโดนขู่

ทีนี้พอไปถึงที่ร้านเกมนึกว่าเรื่องมันจะจบแล้ว

กลายเป็นว่าฝั่งนั้นยกพวกมาบุกหาถึงหน้าบ้านเลย
ที่บ้านนี้มีคนแก่นะเป็นผู้หญิงสูงอายุนะฮะ
ใช่ค่ะน้าชายโดนแทงส่วนตัวยายก็โดนแทงเข่าค่ะ ครับ
นี่คือเป็นจังหวะที่พอมาก่อเหตุหน้าบ้านเสร็จชุลมุนวุ่นวายใช่ไหม
พวกนั้นมากันหกคนขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็หนีไปเลยค่ะ

คุณยายที่ผมสีขาวใส่เสื้อแขนกุดสีเขียว
เมื่อกี้ถูกแทงเข่าไปแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะนี่แล้วมันก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
จังหวะนี้จังหวะนี้นี่คุณยายนะนี่คุณยาย
เอาจริงนะคุณยายจะไปห้ามนะ
เพราะว่าลูกชายของคุณยายโดนแทงไปแล้วไง
แต่กลายเป็นว่าคุณยายก็โดนตีเข่าโดนทำร้ายไปด้วย
นี่เกิดขึ้นที่หน้าบ้านพักนะคะที่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ
แล้วถามว่าคนที่โดนแทงโดนทำร้ายคือใคร
ก็คือน้าชายอายุสี่สิบปีค่ะ
คือนายเบียร์อวิรุธทันเฉลิมนั่นเอง
แล้วไอ้จังหวะที่แบบนัวชุนละมุนกันอยู่เนี่ยนะ

ตรงก้นนะ แทงก้นฮะแทงท้องเฉียดแล้วก็ขาอีกนิดนึง
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี่จะเปิดแผลให้ดูเลย
เพราะว่านักข่าวของเราไปหาแล้วเจอคุณเบียร์
อันนี้จังหวะที่คุณเบียร์กำลังจะไปล้างแผลที่โรงพยาบาลพอดีนะ
ก็ถามคุณเบียร์คุณเบียร์ขอดูแผลหน่อยสิเลิกเสื้อให้ดูนี่เห็นไหม
ตรงท้องฮะ ตรงท้องฝั่งซ้ายเนี่ยที่โดนแทง
นี่ตรงก้นฮะ ใช่แล้วก็เล่าให้ฟังค่ะว่า
ผมอะนะได้รับโทรศัพท์แม่ผมโทรมาบอกบอกว่าหลานสาวเนี่ย
กำลังจะโดนในพวกที่ร้านเกมเนี่ยเหมือนกับคือเขาโดนขู่แหละ
โดนขู่ว่าจะทำร้ายเขาใช้คำขู่ว่าไงนะคุณ
พูดมากเดี๋ยวจะฟันลิ้นขาดเลย ใช่
ทีนี้พอหลาน สาวโดนขู่มาแบบ นี้ก็เลยรีบบอก ยายมีหนึ่งใน นั้นน่ะ รู้จักผมพอ ดีแล้วบอกเฮ้ยนั่
ยายก็โทรบอกลูกชายแบบนี้ค่ะ
ฝั่งในเบียร์นะพอรู้ว่าหลานสาวโดนขู่แบบนี้

กลับไปที่ร้านเกมอีกรอบนึงแล้วก็ไปถามไง

พอ ไปถามจังหวะนั้นน่ะ เออ
เอาจริงนะในก้านที่อยู่ในร้านเกม
เขาก็มาบอกกับในเบียร์เลยบอกอ๋อไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร

ก็เป็นหนึ่งในคนที่เข้ามาก่อเหตุที่บ้านตรงนี้

นายเบียร์ก็บอกโอ้โหตอนนั้นคิดว่าจะจบแล้ว

ผมไม่ได้กะจะไปชกไปต่อยไปทำร้ายเขา
เพราะว่าที่ร้านเกมไม่ได้มีช็อตต่อยอะไรเลยนะคุณ
ทีนี้ปุ๊บในเบียร์ก็กลับมาที่บ้าน

กลุ่มที่บุกมาพร้อมกับวินมอเตอร์ไซค์มีในก้านมาด้วย
แล้วก้านนั่นแหละคือคนที่แทงเบียร์
นี่อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดก็จะเห็นอีกมุมหนึ่ง

ใช่นี่แปลว่าไม่พอใจกันตั้งแต่ร้านเกมใช่ไหม

ที่ผมโดนแทงแทงตรงท้องแทงตรงก้น
ถ้าแม่ผมไม่มาช่วยผมคงโดนแทงตายไปแล้วอะค่ะ
เบียร์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้คุณ

ชุลมุนแล้วก็ตัวนายก้านเนี่ยนะฮะ

แล้วก็จะฟันฟันฟันฟันฟันเขานะฮะ

แต่ว่าผู้เป็นแม่ของนายเบียร์

เอาตัวไปกันไว้ล็อกคอนายก้านเอาไว้
นายก้านก็ฟันผ่านแม่นะอย่างนี้อย่างนี้
จะฟันนายเบียร์ให้ได้แล้วก็เป็นถูกนายเบียร์
แม่นะคือคุณยายเมื่อกี้ถูกแทงเข่า

จะแจ้งตำรวจแจ้งตำรวจตำรวจมาแล้วพวกนี้ก็เลยหนีไป

ถ้าแม่ผมไม่มาขวางทางไว้
ถ้าแม่ผมไม่มาช่วย ผมคงถูกแทงตาย
ส่วนคุณยายที่ถูกแทงเข่าถูกตีเข่าใส่
คุณยายเล่าเหตุการณ์ระทึกให้ฟังเหมือนกันนะครับ
ก็ยืนอยู่คุยกับลูกมีอะไรมึงมึงทำน้องกูเหรอมึงทำน้องกูเหรอลุงชายก็ยืนอยู่
ตรงเนี้ยมันก็ถึงกระโดดอย่างนี้เลย ปึ๊กอย่างนี้ไง กระโดดต่อยฉันก็เลยเอ้ากระโดด
ได้ไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้ก็เลยว่าอย่างนี้
ฉันก็เลยมันลูกชายมันก็เลยเซเซเซมาทางเนี้ยไอ้นั่นเนี่ย
มันยืนอยู่ตรงนี้ อืม ฉันเห็นมีดมันพอดี อืม พอ
เสร็จแล้วมันจ้วงมันมันเข้ามาเลยมันวิ่งเข้ามาเนี่ย
ดึงอย่างนี้เลยเนี่ยดึงเนี้ยออกไปเลยอืม
พอดึงออกไปแล้วมันจะจ้วงแทงแทงแทงฉันก็ล็อกคอ
ฉันเห็นมีดน่ะฉันก็เลยวิ่งเขาใส่มีดมัน
ทีนี้มันมันเอื้อมไงมันเอื้อมแทงแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ย

จังหวะที่มันแทงข้างล่างอะลูกชายฉันมานี่พอดีอืม
มันอยู่ตรงนี้พอดีมันก็เลยแทงตูดลูกชายฉัน อืม
เนี่ยคุณยายก็เล่าเหตุการณ์แล้วก็ทำท่าให้ดู
เอาจริงคุณยายก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ จริง
ยังไงก็ไม่ยอมก็ไปแจ้งความไว้แล้วที่สพบางบัวทองด้วย
แต่คุณยายก็เกือบนะคุณไปกันมีดให้ลูก
เอาแล้วถ้าเกิดว่ามันแทงคุณยายอีกแทงแบบที่ไม่ใช่แทงเข่าตีเข่าคุณผู้ชม
ยายจะเจ็บขนาดไหนนี่แล้วขนาดไปแจ้งความไว้แล้วนะ
ตอนนี้ทั้งยายเองทั้งตัวในเบียร์เองแล้วก็หลานสาวก็กังวลแล้วแหละ
เพราะว่าฝั่งผู้ก่อเหตุยังมาขี่มอเตอร์ไซค์วนเวียนอยู่หน้าบ้าน
ขี่ทำไมอะขี่เหมือนจะจะขู่เหรอเอ้ยเดี๋ยวมีเรื่องแน่นะอย่างนี้เหรอ
ทีนี้ความคืบหน้าหน่อยละกันค่ะนักข่าวของเราเนี่ยไปถามผู้กำกับที่สภบางบัวทอง
ผู้กำกับคะมันมีความคืบหน้าไหมจับตัวได้หรือยังผู้กำกับบอกแบบนี้
บอกว่าเมื่อคืนนะตำรวจเรียกตัวทางฝั่งในเบียร์ไปให้ปากคำ
แล้วชุดสืบกำลังไปไล่กล้องวงจรปิด เท่าที่เราให้คุณผู้ชมเห็นนะ ครับ
คือมีคลิปที่ถ่ายเองกับคลิปหน้าบ้านฝั่งตรงข้ามใช่ไหมเดี๋ยวต้องไปไล่
ก่อนจะมาเกิดเหตุหน้าบ้านแล้วหลังจากที่ขี่หนีไปด้วยซึ่งตอนนี้ค่ะ
ทางตำรวจบอกว่ารู้กลุ่มที่ก่อเหตุแล้วแหละเดี๋ยวจะประสานให้มาสอบปากคำ
มารับทราบข้อกล่าวหาถ้ามีหมายเรียกออกมาแล้วไม่มา
เดี๋ยวจะโดนหมายจับนะคะ จริงตัวผู้เสียหายหรือว่านายเบียร์เขาบอกก็รู้จักกันนะ
กลุ่มนี้ก็เห็นหน้าเห็นตากันนึกว่าจะคุยกันรู้เรื่อง
ก็เขาบอกว่าในร้านร้านเกมน่ะในกลุ่มนั้นก็มีคนที่ในเบียร์ก็รู้จักอยู่
คุ้นเคยอยู่ด้วยไง ก็นึกว่าจะคุยกันจบนะฮะ